มาดูอีกหนึ่งข่าวแล้วกันอันนี้ก็น่าทึ่งมากเลย
อดีตข้าราชการตำรวจภูทรภาคเก้าเขาอนุรักษ์รถคลาสสิกโบราณที่หาได้ยากมาก
เขาบอกว่ามีชาวต่างชาติมาขอซื้อหนึ่งล้านบาทไม่ขายค่ะคุณไปดูหน่อย
ซึ่งเป็นรถในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นรถยนต์แบบสองที่นั่งแต่มีสามล้อ
แล้วก็เจ้าของเนี่ยนะคะคือร้อยตำรวจโทสุรพลมีศรีค่ะ
ดูแลรถคันนี้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถใช้งานได้เหมือนรถทั่วไปเลยนะคะ

โอ้โหคุณเห็นไหมทะเบียนด้านหน้าเขาจะเป็นภาษาอังกฤษด้วยส่วนทะเบียนด้านหลังเป็นภาษาไทย
ทุกครั้งเวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีคนคอยขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมากมายเลยนะฮะ
ซึ่งเจ้าของเขาบอกว่าไปซื้อซากรถคันนี้มาซ่อมแซมใหม่ทั้งหมดเลย
จนสามารถวิ่งได้ค่ะแล้วก็เคยมีชาวต่างชาติมาขอซื้อหนึ่งล้านบาท
อย่างที่บอกไปไม่ขายเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อรถรุ่นนี้ได้อีก
จากที่ไหน ไม่มีไม่ขายนะคะคุณผู้ชมรถคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ไม่มีแล้ว
เจ้าของเนี่ยเขาจะใช้เวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ขับไปท่องเที่ยวกับบรรดาเพื่อนฝูงนั่นเอง
ใช้ได้จริงคุณค่ะคนที่ชื่นชอบเขาก็ชื่นชอบมาก
เขาก็จะอยากเก็บสะสมมันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจ
เด็กก็ชอบดูสิส่องใหญ่เลยใต้ท้องเอ๊ะมีอะไรอยู่

อืม เป็นรถเก่าครับรถเป็นเป็นรถสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ตกค้างอยู่
แล้วก็เอามามาบุระใหม่บุระใหม่ ก็ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้ว
เปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ ไอ้เครื่องเก่ามันเสียไปเครื่องเราใช้ไม่ได้มันผุพังไป
แล้วเอาเข้ามาใส่แล้วก็วิ่งวิ่งดีเลย เพื่อนชวนเที่ยวก็ไปไปทั่ว
ไปทั่วไปตลอด สนุกดี ไปภูเก็ต ฝรั่งก็มาขอซื้อแล้ว
เท่าไหร่ ก็ให้ล้านหนึง
ไม่ร้านนะ ยังไม่ขาย ไม่ขาย
ล้านหนึ่งไม่ขายคุณชนะเท่าไหร่ ไม่ขายหรอก ล้านสองไหม ล้านห้า
มันหาซื้อไม่ได้อะ ล้านหนึ่งสองล้านมันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะคุณค่ะจริง ครับค่ะ
แล้วรถคันนี้สามารถวิ่งได้เร็วถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
จริงไม่ธรรมดาเจ๋งอยู่เลย